สวัสดีครับ ข่าว เที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะฮะ สวัสดี ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาเราเจอคุณผู้ชมนะฮะ
จนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับแน่นอนวันนี้เราร่วมไว้อะไร
ในพิธีชาปนกิจคุณแตงโมนิดานั่นเองนะครับ ใช่ค่ะ
ดังนั้นจึงเปิดภาพด้วยเรื่องราวของคุณแตงโม

ของหลายคนที่กำลังคิดถึงคุณแตงโมด้วยนะครับ

ก็จะเกาะติดบรรยากาศรวมถึงประมวลภาพที่จะเกิดขึ้นในวันนี้

บรรยากาศการไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
รวมถึงพิธีที่จะเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้บ่ายสองโมงนะคะ
เป็นพิธีชาปนกิจที่จะเกิดขึ้นที่คริสตจักรเมทอดิส

ดังนั้นให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ากันก่อน
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพราะว่าคุณแม่ของคุณแตงโมไปรับร่างของลูกสาว
คุณแม่เตรียมชุดสีขาวเพื่อให้คุณแตงโมเป็นนางฟ้า
มงกุฎไปด้วยเพื่อสวมใส่ให้คุณแตงโม

นั่นก็คือรถของสุริยาหีบศพนั้น
ก็เดินทางไปพร้อมกับทางญาติของคุณแตงโม
ในการที่จะไปร่วมรับศพนะครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับทีมผู้บริหารของสุริยาหีบศพ
ได้นำหีบศพที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ

มาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เตรียมนำร่างของคุณแตงโมบรรจุ
พร้อมเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว
พร้อมกับแต่งหน้าให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
นี่คือโรงศพที่สวยงามนะครับ
โดยทีมข่าวได้รับอนุญาตจากคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน

ในการเข้าไปดูขั้นตอนของการเตรียมร่างคุณแตงโมในครั้งนี้
โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของนิติเวศ
ผู้บริหารของสุริยาหีบศพ
ช่วยกันทำความสะอาดใบหน้าและร่างกาย

ยังคงอยู่ในความสวยงามคล้ายกับคนนอนหลับไปเท่านั้นนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
กระทั่งคุณแม่พนิดาเดินทางมาถึง
คุณแม่บอกแบบนี้ครับบอกว่าได้เตรียมชุดราตรีสีขาว
ซึ่งเป็นชุดโปรดของคุณแตงโมของลูกสาวมาสองชุดนะครับ
เอามาเผื่อเผื่อเลือกว่าชุดไหนจะเหมาะสมกับลูกสาวที่สุด
อกจากนี้ยังได้ทำมงกุฎคริสตัลประดับ
ด้วยผ้าลูกไม้ยาวเพื่อนำมาปิดบังบริเวณใบหน้าของลูกสาว

แล้วก็ยังเตรียมเครื่องประดับสร้อยเบนจบรงมาให้แตงโมสวม
ใส่ให้สวยงามซึ่งตอนนี้ต้องถามทางเจ้าหน้าที่ก่อนว่า
จะสามารถนำไปเผาร่วมกับศพร่วมกับร่างของลูกสาวได้หรือไม่นะครับ
มงกุฎเนี่ยคุณแม่ได้มา หลายปีแล้ว
แต่ว่าซื้อผ้าเราก็ซื้อผ้ามา เพื่อ ตั้งใจทำขึ้นมาให้น้อง น้องโมต้องเป็นนางฟ้าไง
อาจารย์บอกว่าให้น้องโมเป็นนางฟ้านะ
แล้วก็สร้อยคอสร้อยข้อมือต่างหูคือเอาให้สวยเลย

ปิดมงกุฎก็จะอยู่บนหัวนี้แล้วก็ใส่ปิดหน้าไว้
นี่แหละครับคือคุณแม่บอกว่าจะทำให้ลูกสาวสวยที่สุดในวันนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพื่อกลับไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
และนอกจากนั้นคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณตังโม
ก็เดินทางมาร่วมรับร่างด้วยเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงมีคุณเต๊ะสัตวรรษเศรษฐกร
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณเต๊ะเนี่ยเคยเป็นตัวแทนของครอบครัว

นักข่าวก็สัมภาษณ์คุณเต๊คุณเต๊บอกว่าได้พูดคุยกับคุณแม่บ้าง
เข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่สูญเสียโดยเฉพาะครอบครัว
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีการเตรียมงานในการส่งแตงโมเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ พี่ๆจากโบสถ์ ซี เจ ที่เขาจัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ก็ อาจารย์ก็ ก็จัดเตรียมทุกอย่าง
ที่เห็นครับ เราได้คุยกับแม่บ้างไหมครับ คุยบ้างครับคุยบ้างคุยบ้างครับผมคุณแม่เหรอครับ ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายสำหรับคุณแม่เนาะนะครับผมเชื่อว่าคุณแม่ก็ทำ ในสิ่งที่ ดีที่สุดตามสถานการณ์ที่ทำได้ณตอนนี้นะครับ คุณแม่เขาว่ายังไงบ้างครับ
นี่แหละครับคือคุณเต๊ะนะฮะก็มาเป็นตัวแทนของครอบครัว
ถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดด้วยนะครับ
ส่วนตัวคุณเบิร์ตเทคนิคเองซึ่งเป็นแฟนนุ่มของคุณแตงโม
ก็แต่งชุดขาวนะครับนี่แล้วก็สวมหมวกนะฮะ
เดินทางมาร่วมที่จะรับศพแฟนสาวด้วยนะครับ
คุณเบิร์ตไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแต่อย่างใดนะครับ
ข่าวพยายามถามคุณเบิร์ตเป็นยังไงบ้าง

แต่คุณเบิร์ตก็เดินเข้าไปยังสถานที่ในการที่จะรับร่างของคุณแตงโมเลยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ส่วนทางด้านของศาสตราจารย์ธงชัยนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่ทำพิธี
ก็มาทำพิธีที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
โดยขั้นตอนในวันนี้จะมีเพียงญาติเท่านั้นนะฮะ
อาจารย์บอกแบบนี้ว่าในช่วงเช้านี้คือทำพิธีที่
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นถือว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์แล้ว
ใครที่บอกว่าดวงวิญญาณไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าตามความเชื่อของศาสนาคริสต์
ภายหลังจากเสียชีวิตดวงวิญญาณของคุณแตงโมก็จะไปอยู่กับพระเจ้า
สำหรับพิธีในช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีเฉพาะญาติของทั้งสองฝ่าย
คือฝ่ายแม่แล้วก็ฝ่ายพ่อที่เข้าร่วมในพิธี
โดยจะมีการเปิดให้ดูร่างเพื่ออำลาเป็นครั้งสุดท้าย
มีการวางดอกไม้จากนั้นก็จะมีการอ่านพระคัมภีร์
แล้วก็ร้องเพลงไว้อะไรก่อนจะเคลื่อนศพไปประกอบพิธี
นะครับ ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป